ไปผมก็ไปเรื่องของ วอเล็กบอลซะก่อนเลย

เมื่อวานเห็นว่า เมืองทองมีปัญหาใช่ไหม แชมเปี้ยนส์ลีก
เมืองทองเนี่ยเล่นเต็มที่แล้วแหละครับแต่ว่าของเขาก็มาดีจริงนะครับ
จังหวะลูกนี้ได้ยิงครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ครับ
จากนั้นเมืองทองเสียประตูแต่ลูกนี้สุดยอดจริงๆนะครับ
ธีรสินแดงดาครับตีเสมอหนึ่งต่อ
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับได้เฮนะครับแฟน
กิเลนพยองดูครับนี่เขาแตะลอดขา
สื่อในต่างแดนเนี่ยเอาไปลงกับจังหวะยิงนี้
แล้วก็บอกว่าเป็นลูกยิงที่ระดับโลกครับ ครับ
นี่แหละครับประตูตีเสมอในช่วงสำคัญของเกม

ใช่ครับเพราะว่าเรามีโอกาสนะครับที่จะเข้ารอบเขาต้องเร่งครับ
คือเราเข้ารอบทั้งสองทีมแต่แย่งไปที่หนึ่งไง
เสมอเราจะได้เข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับเขาก็ต้องเร่งเพื่อต้องการชนะนะครับ

นี่นะครับโมงแล้วไปโดนไปโดนมือสุดท้าย
แต่ผู้สินปล่อยให้ได้ประตูนะครับ

หลังจากนั้นเมืองทองก็พยายามตั้งเกมแล้วก็เร่งเกม
กับลูกนี้นะครับน่าจะได้ประตูจากการยิงของธีรทร

แต่สุดท้ายตีเสมอไม่ได้ครับ
ก็ทำให้คาชิมาชนะเมืองทองไปนะครับ

ส่วนเมืองทองเนี่ยเป็นที่สองของสายก็จะไปเจอกับ

ส่วนลูกเมื่อกี้เขาอยากให้ย้อนดูเทปใช่ไหม
นั่นน่ะสิแต่ว่าหนักด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ
ทุกสายเลยครับตอนนี้พอเข้าสู่รอบสิบหกทีม
แล้วมันเป็นงานที่หนักโหน่งด้วยกันทั้งคู่นะครับ

คราวนี้น่าจะได้ดูแล้วนะครับวอเล็กบอลนะครับ

โดยเฉพาะจังหวะที่เป็นเรื่องของแฮนด์บอลด้วย

ลูกนี้ครับมีการบอกว่า ชี้ชัดให้ดูจากภาพช้า
คือจริงผมว่าลูกแบบนี้นะครับมันให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้

เนี่ยครับคือด้วยแอคชั่นการหม่งของนักเตะเนี่ย

แต่เพียงแค่ว่าสุดท้ายบอลมันโดนศีรษะนิดนึงแล้วก็ฉลับไปโดนมือ
ส่วนเรื่องของเมืองทองอีกหนึ่งเรื่องก็คือสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
สหรัฐเนี่ยได้รับข่าวดีนะครับ
ข้อเท้าหักไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์

แล้วก็มาทำกายภาพบำบัดที่สโมสร

คือต้องเดินเพื่อเช็คอาการ

จะมีเจ็บตรงไหนแปลกตรงไหน

สามารถที่จะลงเท้าหนักได้กว่าเดิมไหม

ก็อาจจะยังต้องทำกายภาพแบบนี้ต่อไป